เราจะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศนะคะการซักซ้อมริ้วขบวน
ซึ่งมีการซักซ้อมริ้วขบวนกันในวันนี้นะคะ
บรรยากาศโดยรอบเกาะรัตนโกศิลป์ต้องบอกเลยว่า
ค่ำคืนนี้งดงามมากเพราะว่ามีการประดับประดาไฟที่สวยงามค่ะ
นักท่องเที่ยวต่างชาติและประชาชนนะคะในวันนี้ก็พร้อมใจกันใส่เสื้อสีเหลือง
ไปจับจองพื้นที่ตามจุดต่างนะคะ
เช่นบริเวณหน้าประตูวิเศษชัยศรีพระบรมมหาราชวัง
โดยบัญชาการรักษาดินแดนและบริเวณถนนราชดำเนินกลาง
เพื่อชมการซักซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
พยุหะยาตราทางสถลมากบนพื้นที่จริงเป็นครั้งสุดท้าย
ซักซ้อมริ้วขบวนพระบรมราชอิสริยยศ
พยุหะยาตราทางสถลมากเป็นไปตามลำดับพระราชพิธีจริง
ในวันที่ห้าพฤษภาคมโดยเริ่มเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
มีการเทียบพระราชยานพุทธตานทององค์จำลอง
เกยพระที่นั่งอาพรพิโมกปราศาสตร์ในพระบรมมหาราชวัง
เมื่อริ้วขบวนพร้อมแล้ว ยาตราริ้วขบวนผ่านประตูพิมานชัยศรี
ประตูวิเศษชัยศรีโดยเดินตามจังหวะดนตรี
จากวงดุริยางวงนำและวงตามที่บรรเลงบทเพลงพระราชนิพนธ์หกเพลงค่ะ
เมื่อขบวนยาตราออกจากพระบรมมหาราชวัง
เลี้ยวขวาเข้าถนนหน้าพระลาน
และยาตราไปยังวัดบวรนิเวศวิหารเป็นจุดแรกนะคะ
วันนี้พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
พร้อมด้วยผู้บัญชาการทุกเหล่าทัพ
ร่วมเดินซักซ้อมในริ้วขบวน
โดยการซักซ้อมเป็นไปอย่างสง่างามสมพระเกียรติ
เพื่อให้ประชาชนได้รับชมริ้วขบวน
ตลอดเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน

และโทรทัศน์ขนาด สี่สิบเก้า นิ้ว ยี่สิบ จอ
ซึ่งจะเริ่มถ่ายทอดสัญญาณภาพ
พระราชพิธีบรมราชาพิเศษตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคม
ต่อเนื่องไปตลอดจนกว่าจบพระราชพิธีสำคัญของชาติค่ะ
ขณะที่รอบเกาะรัตนโกศิลป์
มีการประดับไฟระยะส่องสว่างตลอดสองข้างทางนะคะ
รวมทั้งติดไฟตลอดกำแพงพระบรมมหาราชวัง
ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวต่างชาติและประชาชนเป็นจำนวนมากค่ะ
ที่ได้บันทึกภาพความสวยงามของแสงไฟเหล่านี้นะคะ
นอกจากนี้ยังประดับตกแต่งด้วยดอกไม้โทนสีเหลือง
และซุ้มประดับตราสัญลักษณ์พระราชพิธีบรมราชาภิเษก
และภาพเครื่องราชกุฏภัณฑ์
ตลอดช่วงพระราชพิธีบรมราชาพิเศษ
นับเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญประการหนึ่งค่ะ
แสดงออกถึงความจงรักภักดีของคนไทย